คุณผู้ชมถ้าตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าฝันถึงงูรัดแปลว่าจะเจอเนื้อคู่

แต่ถ้าเกิดเจองูรัดจริงขึ้นมามันไม่น่าจะเป็นเรื่องดีนะ

มันไม่ใช่เนื้อคู่แล้วค่ะมันจะตายเอานะคะ
ไปดูกันหน่อยมีงูตัวนึงค่ะมันเลื้อยเข้าไปขดอยู่ในครัวของชาวบ้านในจังหวัดสระบุรี

แต่งูมันสู้มันไม่ยอมให้จับง่ายนะคะ

ที่เห็นอยู่นะห้อยตรงเตงเนี่ยงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่าสามเมตรนะคะ
มันไปนอนขดอยู่บนหลังคาตรงคานในห้องครัวค่ะของนายสุรินวงชูอายุ สามสิบเก้า ปี
บ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุมาก็รีบมาช่วยกันจับนะคะ
เนี่ยค่ะพองูเหลือมเห็นเจ้าหน้าที่เหมือนรู้อะเลื้อยหนีเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้บ่วงเชือกคล้องรัดคองูแต่งูมันก็ดิ้นสู้ขัดขืนรัดคานเอาไว้จนแน่น
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทั้งดึงทั้งลากจนมันร่วงตกลงมาข้างล่าง
พอร่วงตกลงมาปุ๊บบ่วงมันหลุดออกจากคอเท่านั้นแหละค่ะ
งูเหลือมเห็นไหมว่ามันกอดอะไรอยู่มันเลื้อยไปรัดกล่องพลาสติกแล้วก็ท่อพลาสติกจนแน่นค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาทำไงอะคนนึงช่วยกันจับหางอีกคนนึงก็ต้องล้วงไปจับหัวค่ะ
เพื่อจะดึงออกมาจากท่อให้ได้คราวนี้งูมันก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยเลื้อยมาเห็นไหมคะ
คนจับหางนี่เป็นเด็กด้วยนะเนี่ยเออเลื้อยมาพันขาจนแน่นตึ๊บเลยค่ะ
ไม่รู้จะแกะยังไงแกะกันลำบากโอ้โหลำบากทุลักทุเลมาก
เด็กที่คุณเห็นคือลูกของกู้ภัยชื่อน้องเฟรมน้องก็ช่วยพยายามช่วยดึงหางงูออกจากตัวพ่อ
ถามว่าสู้ไหวไหมสามเมตรอะคุณแล้วงูเหลือมอะ
เขาปล้ำสู้กันอยู่สิบห้านาทีค่ะถึงจะคลายรัดงูออกได้แล้วก็จับมันใส่ถุงสำเร็จ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินายสุรินบอกว่าก็ค่ำเมื่อวานเนี้ย
เดินไปห้องครัวจะหยิบจานซะหน่อยเอ๊ะห้องครัวมันดูมืดมืดแฮป
ปกติมันจะต้องมีแสงลอดผ่านเข้ารูใต้คานมาได้ เงยขึ้นไปโอ้โห ครับ
งูตัวใหญ่นอนบังแดดอยู่นี่เองแล้วตัวเขาว่ากลัวงูอยู่แล้ว
ก็เลยรีบวิ่งออกมาโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนี่แหละค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ตำบลนาทวีนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ชาวบ้านตกใจช็อกสุดขีดเหมือนกันเปิดประตูปุ๊บอื้อหือ
เหลือมตัวเบลอเลยค่ะเมื่อตัวตัวเมื่อกี้สามเมตรใช่ไหมคะ
ตัวนี้ที่ฉันให้ห้าเมตรกว่าเลยค่ะ หนักยี่สิบกว่ากิโลกรัม
ตลอดเวลากู้ภัยอริโยสามัคคีนาทวีก็เลยมาช่วยกันจับ
ใช้เวลาใช้ความพยายามอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะคะ
กว่าจะลากเจ้างูตัวนี้ลงมาจากคานได้
นายปัญญาโซะหนายอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
เขาไปดูลิงกลางคืนเดินไปดูลิงที่ล่ามไว้
กลายเป็นเจองูเหลือมนอนขดอยู่บนหลังคาแทน
ก็กลัวว่าลิงจะโดนกินก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมงูเยอะอันนี้ต้องเตือนเลย
มันอาจจะหนีเข้าบ้านคน งูไม่มีพิษก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างดุร้าย
หาที่แบบเอาตัวรอดเหมือนกันต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ